เจ็ดสิบห้า นักเตะนะครับที่อยู่ในข่ายไปแข่งขันอาเซียนคัพ สองพันยี่สิบสอง
วันที่ ยี่สิบ ธันวาคมถึง สิบหก มกราคมปีหน้านะครับ
เพื่อเตรียมติดตามดูฟอร์มการเล่นแล้วก็ประเมินผลงานในลีกนะครับ
ไม่มีชื่อของชนะทิพย์สงกระสินดาวดังจากทาง คอฟอนตาเล่นะครับ
แกนหลักก็นำโดยสุปโชคสารชาติจากซัปโปโรนะครับ
ธีรทรบุญมาทันกิจสดากาแมนธีรสินแดงดา
ส่วนสามนักเตะจากบุรีรำนะครับสุภชัยสุพนัท
แล้วก็รัตนากรไม่มีชื่อนะครับเพราะว่าจะไปฝึกฟุตบอลที่อังกฤษกับเลสเตอร์นะครับ
ในฤดูการนี้อย่างชาววัดเวียชาติจากเซเรโซออซาก้า
รอบหกสิบสี่ทีมสุดท้ายต้องบอกว่าเป็นที่พูดถึงในโลกโซเชียลเลยนะครับ
เมื่อวานนี้เกมที่อายุทยายูเนเต็ดครับ
บุกไปชนะทัพหลวงยูเนเต็ดสี่ต่อสองนะครับ
เกมนี้ก็มีโตโน่พาคินคำวิลัยศักดิ์เนี่ยครับ
พระเอกชื่อดังที่เพิ่งเสร็จสิ้นภารกิจหนึ่งคนไหว้หลายคนช่วยนะครับ
ลงสำรองในนาทีที่เจ็ดสิบนะครับแล้วก็
เพื่อนร่วมทีมเนี่ยเดินเอาปอกแขนมาให้โตโน่เลยนะครับ
แล้วก็โชว์ลีลาพิ้วไหวนะครับแม้ว่าจะยิงไม่ได้ก็ตามครับ